ไปขอนแก่นกันหน่อยนะคะตำรวจอาสาคนนึงเนี่ยคือตำรวจอาสาในที่นี้คือไม่ได้เป็นตำรวจจริงๆเนาะ
แต่ว่าก็เหมือนเป็นแบบกลุ่มคนเป็นชาวบ้านที่มาช่วยดูแลใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะได้ใส่เสื้อตำรวจอาสา
เขาไปดูแลความเรียบร้อยในงานบุญแห่งหนึ่ง
หนึ่งงานบุญมีเหล้าอันนี้งงแล้วหนึ่งนะ งานบุญมีเหล้า เออ
สองตำรวจอาสานายนี้เมา แล้วชักปืนยิงเพื่อนร่วมงาน
ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งหลายคนบอกว่าเมาแล้วขาดสติคลั่งยิงเพื่อนเหรอ
เขาบอกไม่ใช่แล้วสาเหตุจริงเกิดจากอะไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ขนาดตำรวจยังทำตัวอย่างนี้เลย ประชาชนจะช่วยได้ไงวะ อะไรวะ ไปไหม เดี๋ยวนี้มันเตะกันตายหมดแล้วตอนนี้ก็ได้ มัดขามัดขา เมางี่เง่าชิ มันมุงหลังหายใจไม่ออก ผู้ดีก็ดีผู้ดี
วินาทีตำรวจสพภูเวียงจังหวัดขอนแก่นคุมตัวนายอุทัยสิริเกตวัยหกสิบ

ตำรวจบ้านที่ก่อเหตุคุ้มคลั่งชักปืนยิงเพื่อนอาสาสมัครตำรวจกลางงานบุญ
เหตุเกิดที่บ้านโนนสำราญตำบลกุดจังหวัดขอนแก่นช่วงค่ำวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายชูจิตศรีภูมิไตรถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าใต้ชายโครงซ้าย
และมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือนายสมพรศรีหานนท์ถูกยิงเข้ากลางหลังสาหัส
เหยื่อเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านด้วยกันทั้งคู่
ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุพบงานบุญดังกล่าวมีอาสาสมัครตำรวจมาดูแลความเรียบร้อย
ขณะที่งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างสนุกสนานก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจนทุกอย่างต้องยุติ
พยานเล่านาทียิงบอกก่อนเกิดเหตุคนเจ็บมีปากเสียงกับมือปืน
ห่วงนั้นสมพรเดินออกมาปัสสาวะนายอุทัยเดินตามหลังมาติดติด
พอได้จังหวะก็ชักปืนยิงใส่ทันทีขณะที่นายชูจิตวิ่งเข้ามาห้าม
เลยถูกยิงสวนจนตายคาที่
กำโม่ปืนปืนเป็นโม่ใช่ไหมผมกำโม่ปืนประกบกับตัวปืนแล้วก็ได้ ใช้มือซ้ายนี่กระทุ้งข้อมือแกให้แกปล่อยปืนอยู่
แกก็คนตัวเล็กนะแรงไม่เยอะหรอกก็ถือว่ารวบ ช่วยกันรวบแต่
ห่วงถ้ามีการยิงซ้ำผมห่วงคนมาช่วยคนนี้

ผมดูแต่ผู้ถูกลุกหลงกับผู้ก่อเหตุเลย
ตำรวจนำตัวนายอุทัยไปโรงพัก
เจ้าตัวให้การรับสารภาพ
อ้างเมาและคาใจเรื่องเก่า

ขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนเพราะกลัวโดนลุมประชาธรรม
จึงคัดค้านประกันตัวสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง

ทำพิธีชาปนกิจก่อนข้ามวันปีใหม่
ท่ามกลางบรรยากาศชาวบ้านและญาติร่วมแสดงความไว้อาลัย
ภรรยาผู้ตายบอกยังทำใจไม่ได้กับการจากไป
เจ็บมีข้อพิพาทกันแต่สามีเข้าห้ามเลยต้อง
มารับเคราะห์ จักเดียวล่ะ จั่งใด ก็สิเฮ็ดจั่งใด ก็อโหสิกรรมให้กันไป กันไปแค่นั้นแหละเนาะ อโหสิกรรมให้เพิ่น
ทางกฎหมายก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายเนาะแม่เนาะ
ตำรวจเช็คประวัติบุคคลทั้งสาม
พบเป็นเพียงอดีตอาสาไม่ได้ต่ออายุบัตรประจำตัว
โดยเฉพาะนายอุทัยถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
เพราะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมมาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ปมเหตุมาจากความแค้นส่วนตัวผสมความเมา
อะไรก็เกิดขึ้นได้กับคนกินเหล้าที่มีปืนในมือ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน